ใครที่เป็นสายมูบอกเลยมีข่าวดี
มีแหล่งมูที่ใหม่มาแนะนำคุณผู้ชมกัน
แล้วบอกเลยว่าไปที่เดียวนะขอพรได้ครบจบทุกเรื่อง
และที่สำคัญงานนี้มีพ่อมนศิษย์พี่มนต์สิทธ

เพราะฉะนั้นตัวเลขมีมาฝากกันด้วยค่ะ

ลูกขอให้ถูกรางวัลใหญ่

พี่แจ๊คผู้ก่อตั้งเท้ามหาพรมใช่ไหมคะ

แมนติดเบียน
วันนี้มีโอกาสมาเยือนสถานที่มูสุดยิ่งใหญ่
สารเท้ามหาพรมบริเวณสะพานแม่น้ำแควจังหวัดกาญจนบุรี
ซึ่งพี่แจ๊คบอกว่ากว่าจะถึงวันที่ได้ตั้งสารแห่งนี้
เกิดเรื่องราวชวนขนลุกมากมาย
แต่ท้ายที่สุดด้วยความตั้งใจก็ได้ตั้งสารจนสำเร็จ

ช่วยให้สิ่งที่หวังสำเร็จดั่งใจคิด
ตรงนี้เป็นที่หลุมฝังศพของเฉลยศึก

น่าจะประมาณหลายพันคนนะตรงนี้

ก่อนที่จะแบบมาตั้งศาลสำเร็จ
มีเรื่องอาถรรพ์เจอเหตุการณ์อะไรบ้างไหมคะพี่แจ๊ค
เราเดินเดินเราก็เลยไปเดินตรงหอพระ

แต่ที่คนตามไปผู้หญิงหมดเลย

เรื่องราวความขลังของสารเท้ามหาพรมแห่งนี้
แจ๊คบอกว่าเทียบเท่ากับสารพระพรมแยกราชประสงค์
คนทั่วโลกแห่มากราบไหว้ขอพรเลยนะคะ
ซึ่งพี่แจ๊คบอกว่าความขลังของสารแห่งนี้

ที่ตั้งอยู่บนเสียนขององค์เท้ามหาพรมนั่นเองค่ะ
ใครที่จะมาไหว้ท่านก็คือจะต้องรู้วิธีไหว้อย่างถูกต้อง

แต่ละหน้าของท่านเท้ามหาพรมสารอยู่ประจำแห่งนี้นะครับ

สังเกตเลขที่ตรงหิ้งหิ้งบูชาสังเวยนะครับ

แน่หนึ่งขอทั่วไปเรื่องการงานการเงิน

นะครับด้านที่สามควรจะเกี่ยว เรื่องสุขภาพ ค่ะ
นะอันนู้นเกี่ยวกับเรื่องความรักด้านนู้น นะครับ อ๋อ เลขสี่
แต่ถ้าคนเรื่องขอเรื่องการงานเรื่องค้าขายคล่อง

และตรงนี้เรามีก็คือเขียนแผ่นเงินแผ่นทอง
เขียนชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิด
และไปหย่อนที่ตรงฐานท่านตรงนี้
ก็จะช่วยในเรื่องการทำให้ชีวิตดีขึ้นนะครับ
พี่แจ๊คแนะนำให้คนที่ไปเยือนศาลแห่งนี้
ตักน้ำมนต์จากพระเกจิชื่อดัง
ซึ่งบรรจุอยู่ในบาดน้ำมนต์ลอดบาท

นำไปปัดเป่าสิ่งอัปมงคลได้ค่ะ

บันเทิงไทยรัฐไม่พลาดหาตัวเลขมาฝากคุณผู้ชมนะคะ
ครั้งนี้ได้เจ้าพ่อน้ำสองพี่มนต์สิทธิ์คำสร้อย
ที่มาร่วมพิธีเบิกเนธองค์เท้ามหาพรม
ซึ่งตรงกับเลิกดีเสาห้าวันดีวันปังแบบนี้

ให้แฟนบันเทิงไทยรัฐแบบพิเศษทีเดียวเลยค่ะ

พี่พี่ต้องเสกคาถาสักนิดนึง

เรามาลุ้นกันนะคะ ว่างวดนี้นะคะมาลุ้นกัน นะ

เราบอกว่าเป็นเรื่องที่เราจริงจังมาก

ว

อะไรอะ หนึ่ง สองต
ล่าง ไม่สองตัวล่างคือเลขลอตเตอ

ก็สามห้าสามไง สม

น้องสองเนาะบอกว่ามาให้เลขแฟนๆบันเทิงไทย
รัฐแบบนี้ เดี๋ยวใครเอา เลขพี่มนต์สิทธิ์ไปลุ้นแล้วโชค ดีนะ ต้องตามไปขอบคุณถึงบ้านเลยเนาะลากันไปพร้อมกับเลขมงคล ที่พี่มนต์สิทธิ์มอบให้แฟนๆนะคะ ยังไงไปลุ้นกันแล้วก็ขอให้โชคดีกันทุกคนนะคะยินดี ไปลุ้นเลย ใช่ ครับ
อ่าทบทวนนิดนึง
สามห้าสามนะคะอันนี้สำหรับสามตัว
แล้วก็สองตัวล้วงทีนึงได้สองหนึ่งคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าใครตามแล้วได้โชค
ก็ไปทำบุญแบบพี่มนต์สิทธิ์ด้วยละกันนะ
แวะเวียนกันไปได้ที่กาญจนบุรีนะคะ เลขสามเหมือนเลขน้องแบงค์สอนรามเมื่อสักครู่เลยนะคะ
เอาจ้าเอาแล้ว เออค่ะ มีเบิ้ลด้วยนะ